คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งก็สะเทือนวงการของเยาวชนกันนะฮะ
เพราะว่ามันมีคลิปออกมานะครับว่านักเรียนหญิงเนี่ย
ถูกนักเรียนชายห้าคนซึ่งเป็นรุ่นพี่รุมข่มขืน
แล้วก็ถ่ายคลิปคุณเผยแพร่ในโลกโซเชียลปรากฏว่าแม่มาเห็น
แม่บอกโอ้โหช้ำใจมากเสียใจมากที่ลูกโดนแบบนี้
แล้วก็ไปร้องคุณปวีนาหงษกุลนะครับ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดผู้ร่วมก่อเหตุเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว

คุณผู้ชมฮะจากกรณีที่ผู้เป็นแม่นะฮะ
พาลูกสาววัยสิบสี่ปีนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดพิจิตร
เข้าร้องทุกข์ต่อคุณปวีนาหงษกุลประธานมูลที่ปวีนานะครับ
วันที่เก้ามกราคมลูกสาวไปโรงเรียนนะ
แต่ว่าช่วงพักกลางวันเนี่ยมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะฮะ
อายุสิบห้าปีเป็นผู้หญิงรุ่นพี่ม๓
ชักชวนให้ไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปให้กับกลุ่มเพื่อนนักเรียนชายมสอง ห้า คน
ที่หนีเรียนแล้วก็หลบซ่อนอยู่ในป่าหลังโรงเรียน
ห่างจากโรงเรียนไปแค่หนึ่งกิโลเมตรเอง

ปรากฏว่าพอไปถึงตรงนั้นนะคุณ
ปรากฏว่าถูกกลุ่มนักเรียนชายมสอง ห้าคนจับขึง
แล้วก็ผลัดกันก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนนี้
คุณผู้ชมฮะถ่ายคลิปเอาไว้แล้วบอกว่าจะเอามาเผยแพร่ โอ้โห
ทีนี้ครับหลังจากที่เด็กหญิงวัยสิบสี่ถูกปล่อยตัวออกมา
กลับมาบ้านแม่เห็นว่าลูกซึมเศร้าอยู่ห้องคนเดียว
พูดกับใครนะฮะกระทั่งวันที่ สิบสาม มกราคม
หลานชายของแม่อายุสิบแปดปีเห็นคลิปของเด็กหญิงบีลูกสาว
ซึ่งเป็นผู้เสียหายถูกลุมโทรมคุณถูกแชร์ในโซเชียล
แม่รับไม่ได้ช็อกหมดสติไปเลยนะครับ
หลังจากนั้นแม่พาลูกสาวไปพบครูที่โรงเรียน
และแจ้งความไว้ที่สพนสโหนนะครับ
ตำรวจส่งตรวจร่างกายแล้วก็สอบโดยสหวิชาชีพแล้วนะครับ
เรียกทั้งครูเรียกผู้ปกครองของห้านักเรียนชายที่ก่อเหตุ
เจรจากับแม่เด็กผู้เสียหายด้วยนะครับ
หลังจากนั้นทางโรงเรียนได้แจ้งให้แม่ของเด็กผู้เสียหาย
พาลูกย้ายโรงเรียนไปที่อื่น
แม่บอกแบบนี้ทำไมลูกฉันถึงต้องถูกย้าย
ทำไมนะเด็กผู้ชายที่ก่อเหตุล่ะจัดการยังไง
เออนะฮะตอนนี้ลูกสาวเครียดจัดเก็บตัวอยู่คนเดียว
กล้าออกไปไหนเลยเพราะอับอาย
คลิปมันถูกเผยแพร่ไปในโซเชียลไงคุณ
ด้านของคุณปวีนาหงษกุลนะฮะก็ประสานตำรวจสืบสวน
สอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้วก็ผู้กำกับสพหนองสโหนเจ้า
ผู้มนวยการเปิดเผยบอกว่าทางโรงเรียนไม่มีนโยบาย
ให้เด็กออกจากโรงเรียนในช่วงการเรียนอยู่แล้วนะครับ
และต้องเยียวยาเป็นพิเศษสำหรับเด็กหญิงผู้เสียหาย
ในช่วงนี้ต้องให้เด็กพักรักษาสภาพอาการจิตใจ

สำหรับนักเรียนหากสภาพจิตใจดีขึ้นแล้ว
และหากจะมาเรียนทางโรงเรียนจะดูแลอย่างใกล้ชิด
และหากยังไม่พร้อมมาเรียนทางโรงเรียน
จะจัดครูไปดูแลที่บ้านในเรื่องของการสอน
และจัดครูแนะแนวดูแลเรื่องของจิตใจด้วยนะครับ
ส่วนทางคดีเมื่อวานนี้ผู้ต้องหาซึ่งเป็นเยาวชนทั้งห้าราย
ได้เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนของสพนสโน
แล้วก็เบื้องต้นผู้ต้องหารับสาภาพนะครับ
จึงแจ้งข้อหาร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตน

และประสานเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเข้าร่วมสอบปากคำต่อไป
คุณผู้ชมนี่เป็นเหตุใหญ่สะเทือนสังคมเหมือนกันนะฮะ